คุณผู้ชมคะเรื่องของทิศกาโตะเนี่ยน่าจะยังไม่จบง่ายๆนะคะ
เพราะว่าประเด็นสำคัญคือเรื่องของการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
เรื่องของบัญชีเงินของวัดเนี่ยค่ะคือเช้าวันนี้
ทางด้านของกองบังคับการปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบหรือปป
คือเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
คือไปเดินหน้าในเรื่องของการตรวจสอบเส้นทางการเงินของกาโตะค่ะ
ผู้มนุยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือทางรองผู้กำกับ กองกำกับการห้าปปปเนี่ยไปเองนะคะ
ก็เนี่ยค่ะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายพงศกรจันแก้วหรือกาโตะอดีตรักษาการเจ้าอาวาสวัดเพ็ญญาติที่นครศรีธรรมราช ทีนี้ค่ะทางพันตำรวจโทสมเกียรติพิมพกันรอง
ผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการห้าปปปก็บอกว่า
หลังจากไปคุยหารือถึงแนวทางและข้อปฏิบัติ
กับทางสำนักพุทธนครศรีธรรมราชนะคะ
ก็เลยลงพื้นที่มามาที่วัดเพ็ญญาติ
มาตรวจสอบเส้นทางการเงิน ตรวจสอบการแต่งตั้ง
อดีตพระกาโตะเป็นรักษาการเจ้าอาวาสคือตรวจสอบหมดเลยนะคุณผู้ชม
ว่าการแต่งตั้งเนี่ยเป็นไปตามระเบียบชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
แล้วก็เชิญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเปียดพร้อมด้วยคณะกรรมการวัด
มาตรวจสอบมาถามข้อมูลหมดเลยเรื่องของการเบิกจ่ายเงินนะคะ
ถามถึงขั้นตอนการเบิกจ่ายด้วยว่ามันเป็นไปตามระเบียบชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
ไม่มีการแต่งตั้งถือว่าเป็นการแต่งตั้งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็คือถือว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ถ้าถ้าไม่มีเรียกง่ายถ้าแต่งตั้งด้วยวาจา นะครับในในส่วนนี้ก็ แล้วอย่างส่วนส่วนนี้จะมันจะมีความผิดหรือมันจะเข้าข่ายยังไงหรือว่าต้อง ในในส่วนนี้ก็คือต้องตรวจสอบก่อนครับ ว่าพยานหลักฐานทางคดีเนี่ย มีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งซึ่งเบื้องต้นก็คือเรื่องลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงในส่วนนี้
ร่วมกับทางท่านผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ซึ่งท่านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นะครับ
ก็ส่วนนี้ผมขออนุญาตแค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าพยานหลักฐานที่เรารวบรวมเนี่ย
ก็คือยังไม่เพียงพอที่จะชี้ชัดได้ว่าผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายยังไง
ทีนี้ให้ข้อมูลอะไรกันเสร็จสับก็ออกจากวัดกันไป
ไม่ได้มีใครให้ข้อมูลเพิ่มอะไรกับนักข่าวนะคะ
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นเรื่องของพฤติกรรมของพระ
ที่มีความผิดเสพเมถุนอะไรแบบนี้ค่ะ
อย่างที่เราเล่ากันมาว่าเวลาศึกแล้วเรื่องมันจบเลยหรือเปล่า
ก็ถ้าถ้าณขณะนี้จะเป็นกฎของสงฆ์หรืออะไรยังไงก็แล้ว
แต่มันก็จบเท่านี้นั่นแหละมาบวชอีกไม่ได้
คำถามคือไม่อยากให้มันจบแค่นี้มันจะทำอะไรได้บ้างไหมอะ
คือในวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องอื้อเฉาในวงการสงฆ

คือได้ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าปี
เคยมีกฎหมายที่ระบุว่าพระที่ทำปราชิกโดยเสพเมถุนกับผู้หญิง
ไม่ว่าผู้หญิงจะสมัครใจหรือไม่ก็ตาม
พระสงฆ์มีความผิดผู้หญิงก็มีความผิดด้วย

แต่ก่อนมีมีข้อหารักษณะแบบนี้มีความผิดลักษณะแบบนี้

แต่ต่อมาเห็นว่าควรยกเลิก
ก็เลยยกเลิกไปแล้วพี่อุ๋ยปัจจุบันก็เลยไม่มี

ยกเลิกกฎหมายข้อนี้ไป
ทีนี้เขาเลยต้องไปดูว่าอ้าวก่อนหน้านี้ที่ยกเลิกไป

นี่นะคะคือวันนี้ถ้าจะเอากลับมาใช้

แต่จะเอากฎหมายนี้กลับมาใช้ต้องทำยังไง
มันก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
กระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนานักกฎหมาย
ต้องคุยกันต้องหารือร่วมกัน
สมควรจะเอากฎหมายฉบับเก่ากลับมาใช้ใหม่ไหม
หรือเขียนใหม่ให้มันดีกว่าเดิม อืม
นักข่าวก็เลยถามว่าโอ้โหตอนนี้วงการสงฆ์มันมีข่าว
ไม่ค่อยดีเยอะเนอะ รองนายกวิษณุก็เลยบอกว่า ครับ
อย่าเพิ่งไปคิดอะไร แค่นิดเดียวจะเสื่อมยังไง
ก่อนหน้านี้มันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ อืมแต่ อืม

โอ้โหเคยมีกฎว่ามีความผิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

และผิดทั้งผู้หญิงด้วยนะตัวผู้หญิงก็ผิดจะยอมหรือไม่ก็ตามนะ
ควรจะผิดทั้งคู่นั่นแหละผมเชื่อว่าถ้ามีการนำมาใช้อีก
หรือว่าจะปรับปรุงให้มันเข้มงวดขึ้นเนี่ยแล้วมีผิดจริงอย่างนี้เนี่ย

ใช่ดิฉันเชื่อว่าคนสนับสนุน
ไม่อย่างนั้นก็แค่อะไร ก็แค่ เป็นพระ มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเสพเมถุนก็สึกก็จบ แค่นี้เหรอใช่ไหม ทุกผู้ชมครับเรื่องของ พระย้อยนะหลวงพี่ย้อยนะครับแล้วก็พระคนกลาง สึกแล้วก็จบ ค่ะอืม ค่ะ
ก็คือพระดอน ที่พระย้อยนี่เป็นคนออกมาเปิดเผยนะฮะแล้วก็เรื่องเงินสามแสนที่ว่าพระดอนเป็นคนกลางจะให้กาโตะเข้าไป
เมืองนครศรีธรรมราชนะฮะได้เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้มาให้ข้อมูลมาสอบปากคำเพราะว่าผู้สื่อข่าวในพื้นที่
นครศรีธรรมราชที่ถูกพาดพิงถูกกล่าวหาจากกาโตะว่าไปรับเงิน
สามแสนเพื่อปิดข่าวเรื่องนี้เนี่ยเขาไปแจ้งความเอาไว้ ทางตำรวจ
ก็เลยนิมนต์หลวงพี่ย้อยเนี่ยมาให้ข้อมูลหน่อยมีนายภัยทูล
ทศิลานักข่าวประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่พระคนกลางที่ชื่อ
พระดอนเนี่ยเขาพาดพิงเอาไว้เนี่ยก็มาให้ข้อมูลมาให้ปากคำด้วยนี่
คือคุณภัยทูลนะฮะก็ให้ข้อมูลกันอยู่สักพักหนึ่ง
นาฬิกาก็ต้องให้ พระย้อยนี่ไปฉันเพลก่อน ที่ชั้นสองของโรงพักนะครับ
หลังจากนั้นพระย้อยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะเกี่ยวกับเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
ก็ยืนยันอันนี้ตอนฉันเพล ตำรวจก็ถวายเพลพระไปนะฮะ
คือทางพระย้อยเนี่ยยืนยันว่าที่ออกมาเปิดเผยเรื่องของกาโตะเนี่ย
ไม่ได้ต้องการให้พุทธศาสนาเสื่อมเสีย
ไม่เคยอิจฉาลิสยาพระกาโตะตอนที่เป็นพระอยู่ด้วย ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ไม่ได้หนักใจอะไรด้วยถือว่าภารกิจของตัวเองเนี่ยเสร็จแล้ว
พนักงานสอบสวนวันนี้เรียกมาสอบเนี่ย
เนื่องจากตัวพระย้อยมีความเชื่อมโยงกับ หลวงพี่ดอน
ส่วนจะเชื่อมโยงกันยังไงถือว่าเป็นการให้ปากคำกับตำรวจ

ประเด็นที่ตอนนี้พระย้อยบอกว่าตัวเองกลับมาถูกขุดคุยเรื่องประวัติ
หาว่าเคยไปรับศรีกาที่เป็นภรรยา
เคยมีศรีกาที่เป็นภรรยาเนี่ยมารับออกจากวัด
ย้อยบอกว่าตอนนั้นเขามารับเนี่ยคือรับไปหาหมอ

กระแสข่าวที่บอกว่าพระย้อยเนี่ยหวังถึงขั้นจะขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัด
เรื่องนี้ขอปฏิเสธว่าไม่จริงนะ
ความจริงแล้วตัวพระย้อยบอกว่าตัวท่านเนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่ด้วยซ้ำว่า
จะศึกไหม เพราะเดี๋ยวสิบสี่พฤษภาคมนี้จะครบรอบวันที่ลูกชายเสียชีวิตแล้ว
ตอนที่บวชตอนแรกก็บวชให้ลูกชายที่เสียชีวิตก็เท่านั้น
ไปหาหมอครับ ระหว่างเดินทางจากหาหมอจากโรงเรียนที่ก็มาหวังจะมารับมาค่ำหมอนัดตอนเย็นไปค่ำไปโรงพยาบาลไปกลับเสร็จแล้วครับมีเวลามีใบรับรองแพทย์เรียบร้อยครับ นี่ครับการนมัสการ ไม่มีพฤติกรรมคล้ายกับอดีตพระกาโตะ อาอาตมา
บอกพูดได้เลยโยมนะถ้าว่าเรื่องถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้นะครับไม่ต้องให้ใครคนใดคนหนึ่งนะครับที่จะแฉหรือว่าทำยังไง
จะลาศิกขาเองเลยครับรู้ตัวครับถ้าว่าผิดนะครับ จะกำหนดลาศิกขาเนี่ย
ที่บวชได้ลูกครับ ครับ อยู่แล้ว ไม่เกี่ยวกับจะเมียผิดสังฆาทิเศษหรือปาราชิกไม่มี หลวงพี่ยืนยันใช่ไหมครับ ครับ แล้วคิดไหมครับว่าเบื้องหลังคนที่ออกมาขุดตัวหลวงพี่เอง คือใครหรืออะไรยังไง อ่าทราบครับ
ครับคือ เดี๋ยวประเด็นทุกอย่างเดี๋ยวจะว่ากันอีกที

ขณะที่ นายไพฑูรย์นะฮะนักข่าวประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่ถูกพาดพิงว่ารับเงินสามแสนเพื่อปิดข่าวเรื่องกาโตะ
นะครับที่ยังไม่กระจ่าง ก็อาจจะมีคนมอง ว่าเออ ประกาศ อย่างนู้นอย่างนี้แล้ว บอกหลวงพี่ดอนไปบอก เอาไว้เนี่ยเปิดเผยว่าหลวงพี่ดอนเนี่ย
ไป หาเขา จริงเพื่อหารือเรื่องข่าว แต่ยืนยันว่าไม่ได้ รับเงิน โดยเฉพาะ พี่นะครับซึ่งเป็นเป็นคน ปล่อยคลิป เป็นคน วางแผนร่วมกับ
วอนขอสังคมให้หยุดโจมตีหลวงพี่ย้อยเนื่องจากหลวงพี่ย้อยเป็นพระที่ดี
พันธุ์ตำรวจเอกนัทธวุฒิทองทิพย์ภูมิกับการสพเมืองนครศรีธรรมราช
บอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งสอบสวนสอบปากคำสื่อมวลชน
ที่มาแจ้งความดำเนินคดีกับกาโตะในข้อหามินประมาท
และเตรียมออกหมายเรียกกาโตะมาสอบปากคำในเร็วนี้ด้วย
เรื่องเงินเนี่ยนะฮะที่เอาจากกาโตะไปเนี่ยก็ต้องมีในส่วนของตองเขาด้วยนะครับ
วันนี้ตองเนี่ยออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้บางส่วน
จะเอาเงินไปทำบุญคืนที่วัดแต่ไม่สามารถบอกได้ว่าจะคืนเท่าไหร่
จากที่ได้มาจากกาโตะก็ได้ไปหลายแสน
เพราะว่าต้องแบ่งเอาไว้รักษาตัวด้วย
แล้วหลังจากนี้ตองบอกว่าตองต้องไปเข้าการรักษาอาการไบโพล่ากับหมออย่างจริงจัง
เดี๋ยวจะมีแม่ของตองไปคอยดูแล
แล้วก็ขอยืนยันว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่ากาโตะเนี่ย
เขาไปเอาเงินของวัดเนี่ยมาให้ตอง
เพราะตอนนั้นตองบอกว่าให้พ่อเลี้ยงเอาที่ดินไปจำนอง
แล้วก็เอาเงินมาให้ก็เท่านั้นเอง
อืม ทีนี้ค่ะ พระคนกลางค่ะ ที่โอ้โห หลายเรื่องเลยที่รอฟังคำตอบอยู่
ครับไหนจะมีหมายจับคดีครั้งเก่าคดีเช็คเด้งอืม
ดอนหลวงพี่ดอนอะยังไม่เจอตัวเลยนะพี่อุ๋ย นี่หาไม่เจอเลย
ยังไม่เจอเลยคุณผู้ชมทางผู้กำกับสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
บอกว่ากำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะครับติดตามตัวทั้งที่
กุฏิวัดวังตะวันออกสถานที่ต่างที่สงสัยว่าหลบหนีไปกบดาน
วันสองวันนี้แหละต้องเจอ ตำรวจบอกวันสองวันนี้จะจับให้ได้ เหรอ
เราจะไปหาเจอได้ยังไงคุณเขียนมาสอน ตำรวจยังหาไม่เจอเลย นั่นน่ะสิคะ
แต่ก็อุ้ยอยู่ในพื้นที่มาตั้งนานอะ อยู่ในพื้นที่มาตั้งนานอะ ก็นั่นไง เออ
ผู้กำกับสภ.เมืองนครศรีธรรมราชก็เลยบอกว่า
จากการตรวจสอบหมายจับล่าสุดของหลวงพี่ดอน
มีผู้เสียหายไปถอนแจ้งความคดีหนึ่ง

ดังนั้นตอนนี้เหลือหมายจับหนึ่งหมายหนึ่งคดีนะคะ

นายสุเมฆอายุสี่สิบห้ามีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
เอาเอกสารหลักฐานสัญญารื้อหลังคาสาลาทรงไทย
และต่อเติมหลังคากุฏิของหลวงพี่ดอน
ไปแจ้งความที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
แล้วก็บอกว่าเมื่อปีหกสามหลวงพี่ดอน
จ้างให้รื้อต่อเติมหลังคาทรงไทยสองแสนบาท
ทำสัญญากัน ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสาม
งานเสร็จแล้วหลวงพี่ดอนจ่ายให้หนึ่งแสน
แต่ยังค้างอีกหนึ่งแสน
ทวงถามก็แล้วอะไรก็แล้วถูกบ่ายเบี่ยงมาตลอดเลย
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชก็เลยบอกว่า
คดีนี้มันเป็นคดีทางแพ่งที่ไม่จ่ายค่าจ้างกันตามสัญญา
ทีนี้ค่ะก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
ผู้เสียหายก็ต้องไปฟ้องหลวงพี่ดอนเอาอีกรอบหนึ่ง